ดูเรื่องคลิปการทำงานของตำรวจกันสักหน่อยนะ คะ พอคลิปคลิปนี้เนี่ยออกไปก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการทำงานของตำรวจ เพราะว่าคือไล่ตามมาตั้งแต่รถเนี่ยติดไฟแดง ค่ะ อา
และหลังจากนั้นก็ตามเข้าไปในซอยอีกและที่สำคัญปล่อยให้รถคันนี้หนีไปได้
ภาพเหตุการณ์ทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรนะคะดูและจะเล่าไปพร้อมกันเลยค่ะ
เขายิงแล้วแม่ มันจะเข้า หมู่บ้านว่ะ มันไม่ มันจะหนียังไง

ควักปืน ตำรวจ เออ
มันไม่มาหรอก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่วัดนาบุญย่าน

เริ่มตั้งแต่เขามีสายสืบมา

ในคดีบางอย่างคือเขายังไม่ได้เปิดเผยกับเรานะ
แต่ทีนี้ก็คือเขาจอดอยู่

กระจกบอกเอาลงมาขอตรวจรถ

แล้วเขายังค่อยขับแซะออกมา

แล้วก็พากให้เราฟังตลอดเวลา
แล้วเขาบอกเลยนะเขาบอกว่าไปไม่ได้หรอก

ไฟแดงเขียวพอดีแล้วหนีออกไปได้เนี่ย
ตำรวจก็สองคนก็ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ตามกันไป

ใช่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไป
จากพันธุ์ตำรวจเอกวิวัตรอัศววิบูรณ
ผู้กำกับการสพธัญบุรี
เปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์นี้ที่ปรากฏในโลกโซเชียลมีเดีย
ช่วงประมาณบ่ายสามของวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ
ตำรวจสายตรวจสพธัญบุรีเขาออกปฏิบัติหน้าที่
อยู่แถวหน้าวัดนาบุญย่านคลองเจ็ด
จากนั้นคนขับรถเก๋งต้องสงสัยเขาหยุดรถก่อนแล้ว
หลังจากนั้นเนี่ยตำรวจก็เข้าไปเคาะตามที่เล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ
แล้วเขาก็ถอยไปถอยมาตำรวจก็ยิ่งเห็นพิรุธมากขึ้น
หลังจากนั้นนะคะหลังจากที่เขาขี่ออกไปแล้วเนี่ยนะ
ขี่รถจักรยานยนต์ตามเหมือนกันนะคะสำหรับตำรวจ
คือเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ไปฟังตำรวจเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
ซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ก็คือผู้กำกับสพธัญบุรีค่ะ
แล้วก็สงสัยมีพิรุธก็เลยขับขี่รถตามไปนะครับตามไปตลอดแล้วก็ผู้ขับขี่รถยนต์ นั่งส่วนคนนั้นก็หลบหนีตลอดมุ่งหน้าไปทางคลองเจ็ด จนรถติดสัญญาณไฟเข้าเขตสภ.ลำลูกกาแล้วก็ติดไฟแดงเจ้าที่ตำรวจก็ยืนไปประกบข้างนะครับแล้วก็แจ้งให้เจ้าของรถเนี่ย เปิดกระจกแล้วก็ลงมานะครับเพื่อทำการตรวจค้นแต่เจ้าของรถก็ยังหลบหนีอีกนะครับ
ไปทางหมู่บ้านเศรษฐศิรินะครับเจ้าเจ้าที่ตำรวจก็พยายามจะหยุดยั้งนะครับ
ไม่ทราบว่าในรถมีอะไรบ้างก็เลยใช้วุฒิปืนยิงไปที่ ยางรถ
แล้วก็หลบหนีไปจังหวะที่สัญญาณไฟเขียวพอดีนะครับ
ก็หลบหนีไปได้นะครับเพราะว่าช่วงนั้นรถมันกำลังเยอะมากนะครับ
เจ้าที่ตำรวจก็ขับตามไปไม่ทันแล้วก็เห็นว่าทราบว่ามุ่งหน้าทางนิมิตใหม่
ผู้ขับขี่รถเนี่ยหลบหนีด้วยเหตุใด
ตอนนี้เจ้าที่ตำรวจกำลังไล่กล้องวงจรปิดอยู่
นะครับแล้วก็จะติดตามเจ้าของรถนะครับ
มา สอบสวนต่อไปนะครับว่ากรณีดังกล่าวนั้นนะครับ
มีผู้ใดเป็นผู้ใช้รถนะครับแล้วก็หลบหนีตำรวจด้วยสาเหตุใดนะครับ
กล้องวงจรปิดเส้นทางที่รถคันนี้ขับหลบหนีไป
แล้วก็จะติดตามว่าทะเบียนนี้เป็นของใคร
แล้วก็เรียกมาพูดคุยซิทำไมจะต้องพยายามหลบหนีถึงขนาดนั้น
ส่วนโลกโซเชียลมีเดียนะคะแสดงความคิดเห็น
อ้าวตำรวจทำไมจับไม่ได้ล่ะ

แต่บางทีคือมันตัดสินไม่ได้หรอกถ้าเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้น
แต่บางส่วนก็บอกว่าต้องเห็นใจตำรวจ
ถ้าทำอะไรผลีผลามไปไปยิงรถเขาหรือยิงเข้าไปในรถ

แต่ว่าคุณผู้ชมส่งไลน์มาให้กำลังใจตำรวจนะ